ใช่ค่ะหลายๆคนนะคะบอกว่าอยากจะไปเชียร์ติดขอบสนามแต่ว่าบัตรหมดแล้ว
อันนี้มีโปรโมทเพิ่มเติมเป็นโปรโมชั่นพิเศษสุด
จำหน่ายตั๋วเพิ่งจะเริ่มจำหน่ายตอนเที่ยงตรงเขาบอกมีจำนวนจำกัด
คือตอนแรกเนี่ยที่เปิดจำหน่าย ห้านาทีบัตรหมด ครับ
แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่อยากจะไปดูติดขอบสนามทำยัง ไง อาครับ
คือณตอนนี้ยังมีโอกาสเขาเรียกว่าโอกาสสุดท้ายจริงๆครับ

แต่ว่าถ้าไปเชียร์ติดขอบสนามไม่ได้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ความความเคลื่อนไหวนะคะของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
มาเนลทัมเบียค่ะประการหลังทีมชาติไทยนะคะ
ที่เกมนัดล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องกับคองโกโชว์ฟอร์มได้ดีด้วย
หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาค่ะ
ซึ่งเซ็นเตอร์ฮาฟลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย ยี่สิบหก ปีนะคะ
ที่ไทยเสมอกับคองโกหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ก็บอกผ่านเพจช้างศึกนะคะว่า
ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
แต่ว่าเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถชนะได้
และเราก็จะสามารถทำได้ด้วยค่ะ
เกมนี้นะคะเป็นเกมที่สำคัญในการเก็บผลการแข่งขันที่ดี
เพราะว่าถ้าหากต้องการจะเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม
ก็ถ้าได้ผลการแข่งขันที่ต้องการก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ
พร้อมกับหวังว่าในเกมวันนี้

เหมือนกับเกมนัดแรกที่ไทยเจอกับเวียดนามด้วยค่ะ
ไปดูที่เรื่องของกองเชียร์กันบ้างนะคะ
แฟนบอลที่คอยตามเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่อง
ก็เชียร์ผ่านทรงผมของตัวเองค่ะ
ล่าสุดตัดทรงผมทรงนี้เลยค่ะ
เป็นโลโก้สัญลักษณ์ช้างศึกนะคะที่ติดอยู่บนหน้าอกเสื้อชุดแข่งขันทีมชาติไทย
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเองพร้อมกับข้อความเด็ดที่ว่า
ขอเป็นผู้เล่นคนที่สิบสองไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็จะเชียร์ช้างศึกทีมไทย
ก่อนหน้านี้นะคะไม้ไมตรีก็เคยตัดผมเป็นรูปลายหน้าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทย
ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ สาม กลุ่ม จี นะคะ
แข่งขันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ
โดยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็ชวนคนไทยทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้ช้างศึกไทยฝ่าสมรภูมิบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในการแข่งขันฟุตบอลโลก
นัดนี้เตรียมส่งใจเชียร์ติดขอบจอไทยรัฐทีวีนะคะ
ไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์สู้ๆห้ามพลาดไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ค่ะ